หลายคนแชร์กันไปตั้งแต่หลายสัปดาห์ก่อนนะคะสำหรับพี่โย่งอาร์มแชร์ที่ไปจับน้องส้มหยุดมานะคะ
ลูกแมวน้อยที่วิ่งอยู่เกาะกลางถนนนั่นเองนะคะไปช่วยน้องส้มหยุดมานะคะ
โย่งแล้วก็พี่ก้อยนั่นเองนะคะนี่แหละค่ะเป็นลูกแมวน่ารักตัวสีส้มนะคะ
ใจดีพาไปตรวจร่างกายแล้วก็ท้ายที่สุดรับเลี้ยงน้องเอาไว้ด้วยแล้วก็ได้ชื่อที่แฟนคลับโหวตกันเป็นเอกฉันเลย
ชื่อว่าน้องส้มหยุดค่ะโอ้โหแล้วก็หลายคนเอ็นดูมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นเจ้าแมวเหมียวสุดน่ารักเลย
ไม่พอตอนนี้กลายเป็นซุปตาแล้วนะคุณนะเพราะว่าพี่โย่งเขาเปิดอินสตราแกรมให้น้องส้มหยุดด้วย
เปิดมาอาทิตย์เดียวคนติดตามสองหมื่นกว่าแล้วค่ะนอกจากความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องส้มหยุดแล้วนะคะ
หลายคนสนใจไม่แพ้กันก็เห็นทีจะเป็นพิกัดเลขต่อหม้อที่ไปเจอเจ้าแมวน้อยตัวนี้แหละค่ะ
นี่พี่โย่งเขาเขียนเอาไว้ในคำแนะนำตัวหน้าโปรไฟล์ไอจีของน้องส้มหยุดนะคะ
บอกว่าเอ๊ะดูเลขสิคุณเลขอะไรอะเออเจอผมตรงต่อหม้อที่แปดสามเออนะคะ
หลายคนก็บอกเอ๊ะมันคุ้นบังเอิญหรือเปล่าไปตรงกับเลขที่คุณหมอไก่พพาธินีนี่นะคะ
ได้แนะนำเอาไว้นั่นเองนะคะงานนี้ก็ใครที่ชอบเสี่ยงโชคพิจารณาเอาไว้ให้ดีแล้วกันนะคะ
เดี๋ยววันเสาร์นี้ได้ลุ้นกันหน้าจอไทยรัฐทีวีกับการออกสระรางวัลรัฐบาลนั่นเองนะสลากินแบ่งรัฐบาลค่ะ
น่ารักจังเลยนะสำหรับน้องส้มหยุดนะคะ